บอกเลยว่าโป๊ะแตกยิ่งกว่าโป๊ะแตกแยก

แล้วก็ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่าง

อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สันกับต้นหอมนั้น

พี่มดดำนะคะพิธีกรสายแฉของเรา

มีการกล่าวอ้างกันเนาะ

เขาใหญ่ก็ไม่รู้ดิฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะ
หลายคนเขาเรียกกันว่าคุณครูบลูจิรารัส

จนเป็นกระแสด่งดังในโลกโซเชียลนั่นเอง

เปลี่ยนตัวเองมาเป็นนางแบบแนวสุดเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะ
แล้วก็หลายคนก็ส่องไปส่องมาบอกว่า

เธอเนี่ยไม่ใช่คนที่เปลี่ยนไป

ทีมต้นหอมทำงานทันทีค่ะ

ซัดกันนัวเลยใต้ภาพของสาวบลูค่อนข้างแรงนะฮะ

ซึ่งเธอเองก็เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความว่า

โอ้โหไม่รู้ว่านางจะมาตอบหรือเปล่า
ไม่ตอบนะคะแล้วมีบางคอมเมนต์บอกว่า

เคยมีคนออกมาแฉเรื่องเกี่ยวกับมือที่ทรงมือที่สามเนี่ยก็บ่อย
ก่อนหน้านี้มีไปออกรายการหาคู่รายการหนึ่ง

ก็ไปตามยิกฝั่งน้องธนาเหมือนกัน

ลองไปอ่านคอมเมนต์ดูแซ่บนะคะ

เมื่อคืนนี้มีการชกมวยดาราระหว่างคู่ของสันประชากร

ถือว่าเป็นคู่หยุดโลกอยู่เหมือนกันนะ
คนหนึ่งฟังดีอดีตแฟนต้นหอม
อีกคนนึงเพื่อนรักของต้นหอม

เป็นพิธีกรในไลฟ์ของรายการนี้ด้วย

มันแบบอุ้ย แล้วปรากฏว่าใครชนะคะเนี่ย

คุณบลูเนี่ยว่าครูเพราะว่าเดี๋ยวจะเสื่อมเสียวิชาชีพ
เพราะว่าครูเนี่ยจะไม่มีพฤติกรรมถ่ายลงถ่ายรูปอะไรแบบนี้

แต่เท่าที่ทราบสันจะออกงานวันที่สี่คุณผู้ชมค่ะ